ความหลอนค่ะสำหรับที่หยดเป็นหนังผีที่ได้แรงบันดาลใจ
มาจากตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญบนเว็บไซต์ชื่อดัง
ซึ่งหลายคนก็สงสัยนะคะว่าที่หยดเนี่ยแปลว่าอะไร
จริงมันจะออกเสียงแบบนี้ชี้หยดเออเป็นเสียงสวด
มันจะเสียงสวดเสียงสวดโหยหวนในเวลากลางคืนเนี่ยค่ะ
ที่เพี้ยนมาจากภาษามอนว่าเตี้ยหยดโอ้ซึ่งแปลว่าโอมนั่นแหละ
หนังเรื่องนี้นะคะเล่าถึงเรื่องประหลาดของครอบครัวหนึ่ง
แล้วก็มีหญิงชะลาเล่นของจนเข้าตัว
แล้วปรากฏว่าไปสิ่งร่างของผู้หญิงที่ชื่อแย้มน้องแย้มเนี่ยค่ะ
แล้วก็ป่วยแล้วก็นำไปสู่เรื่องราวปริศนาชวนหล่อนมาก

ต้องตามไปดูนะในโรงภาพยนตร์เขาบอกว่าน่ากลัวมากๆเลย

เป็นหนังผีที่เล่นกับความเชื่อทางศัยศาสตร์ท้องถิ่นทางภาคอีสานบานเฮ่านะนะ
หนังเนี่ยได้เล่าเรื่องของครอบครัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นร่างทรง
แต่ปรากฏว่าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณ

จะลบภาพอีมิ้งออกจากตาได้สักที
ใครยังไม่ได้ดูแนะนำว่าควรนะจ๊ะ
และกลางคืนคุณจะไม่กล้า
ลงมาหาอะไรในตู้เย็นกินอีกเลย

สร้างจากตำนานเรื่องเล่าของดินแดนสุดสะพรึงแห่งเมืองเชียงใหม่
เป็นเหมือนเมืองท่องเที่ยวขนาดใหญ่ของเจียงไม้เจ้า
ถ้าใครไปเจียงไม้เขาจะพูดกันว่า
กินข้าวซอยขึ้นดอยสุเทพแวะแอลลัดดาแลนด์

แล้วที่นี่กลับมีเรื่องราวการฆาตกรรมยกครัวสุดโหดเยี่ยมค่ะ
นำมาสู่ต้นเหตุแห่งความเฮียนภายในหมู่บ้านลัดดาแลนด์
หนังเรื่องนี้หลายคนเดินออกจากโรงมาบอกว่า
กลัวก็กลัวแถมเศร้าก็เศร้าปาดน้ำตากันออกมาเป็นแถวเลย
แล้วมีหลายฉากนะที่มันติดอยู่ในใจอยู่ในตาคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนะที่ดิฉันไม่กล้าเปิดตู้เย็น

และนี่ก็เป็นตำนานที่เขาหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะ
แต่ละเรื่องก็โหหล่อนปังทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ